ซึ่งเป็นอดีตผู้ประชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยให้ทัศนะเรื่องนี้เอาไว้น่าสนใจนะครับ
โดยบอกว่า เวลาที่ทางตำรวจเนี่ยใช้บัญชีผู้อื่นในการไปทำธุรกรรมเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวนั้นเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ก็เลยไม่อยากจะใช้บัญชีของตัวเองเพราะว่าต้องมีการไปแจงบัญชีทรัพย์สิน

ส่วนกรณีที่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย ให้เลขาเป็นคนดูแลเงิน
แล้วเลขารับโอนเงินจากบัญชีม้าจะเชื่อมโยงถึงทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไหม
ทางพลตำรวจโทเรวัตครับบอกว่าเลขาของทางรองโจ๊กเนี่ย
จะต้องชี้แจงเส้นทางการเงินให้ได้นะฮะซึ่งตำรวจที่ทำคดี
ก็ต้องไปดูที่พยานหลักฐานและการที่สารออกหมายจับ
ก็ถือว่าต้องมีหลักฐานพอสมควรแล้วถึงจะมีการออกหมายจับนะครับ

มันต้องดูที่พยานหลักฐานนะเราไม่รู้รายละเอียดในสำนวน
เนี่ยนะครับต้องยอมรับนะฮะไม่มีใครอธิบายเรื่องตำรวจได้ดีกว่าตำรวจแล้ว
ซึ่งนอกจากนี้ท่านก็บอกด้วยว่ามีความเป็นไปได้
บอกว่าเงินที่โอนให้ตำรวจซึ่งเป็นลูกน้องของรองโจ๊กเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในการทำคดีนะ
เขาเรียกกันว่าเงินกองกลางในการทำคดีเพราะว่าการทำคดีนั้นจะมีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางซึ่งตัวผู้บังคับบัญชานั้นจะมีการให้เงินลูกน้องกับผู้คุมทีม
แต่คนที่รับโอนถ้ารู้ว่าเป็นเงินที่ไม่สุจริตเนี่ยก็คงจะไม่ให้โอนเข้าบัญชีของตัวเอง
ทางรองโจ๊กเนี่ยต้องชี้แจงเส้นทางการเงินให้ได้นะฮะ
ก็คงคิดว่าก็คงเหนื่อยใจอะเพราะว่าลูกน้องนั้นใกล้ตัวเนี่ยนะฮะ
ผัวพันกับคนที่ทำผิดแต่ว่าเป็นความผิดเฉพาะตัว
ชุดจับกลุ่มเองก็คงอึดอัดใจนะครับหลักฐานไปถึงใครก็ต้องจับดำเนินคดีครับ
ตัวผู้บังคับบัญชาอาจจะให้เงินไปสำหรับให้ลูกน้องทีมไปทำงานเพราะว่า
ตัวผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาจะต้องมีเงิน เงินพูดงบราชการรับการที่จะคุมทีมไปทำงานค่าใช้จ่ายมันมีไงนะฮะ ตรง
นี้คนที่ จ่ายเนี่ยก็จะต้องนั่นแต่ว่าไอ้คนที่ซวย
คือคนที่รับโอนไปตรงๆเนี่ยถ้าเป็นเงินทุจริตมันไม่ให้โอนเข้าบัญชีมันหรอก คิดแบบชาวบ้านเนี่ย
มันก็ต้องชี้แจงให้ได้ ต้องชี้แจงให้ได้นะ ถามว่ามันก็เหนื่อยใจ
ลูกน้องใกล้ตัวไปผัวพันกับคนที่มันทำผิดอย่างนี้ก็เหนื่อยใจ
แต่มันก็เป็นความผิดเฉพาะตัว
แม้แต่ในชุดจับกลุ่มเองเนี่ย
เขาก็ต้องอึดอัดใจพยานหลักฐานไปถึงใครเขาต้องจับต้องค้น

ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะคะก็มีอีกหนึ่งมุมมองจากทางเลขาธิการสถา
บันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับ
พูดถึงเรื่องของการบุกไปค้นบ้านรองโจ๊กที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แต่ว่าส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องโดยทำไปโดยที่ไม่ต้องเกรงใจว่าเป็นบ้านใคร
ไม่อย่างนั้นก็จะลำบากนะคะเวลาที่จะไปตรวจค้นในบ้านใคร